ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับเธอเป็นชาวสปลาว
แต่ว่ามาอยู่ที่เมืองไทยเป็นยี่สิบปีแล้วอยู่ที่อุบลรัชธานีนะครับ
ส่งคลิปมาร้องเรียนขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชน บอกว่าถูกแก๊งเงินกู้นอกระบบเนี่ย
ข่มขู่คุกคามเหลือเกิน ไปค้ำประกันไว้ให้กับเพื่อนคนไทย
เพื่อนหนีหนี้ไปทีนี้เธอบอกว่าความซวยเนี่ยตกอยู่ที่เธอเลยนะฮะ

จะรับหรือไม่รับไม่รู้แล้ว พี่มันเป็นยังไง เงินทองเนี่ยเอาไปเนี่ย ผมบอกแล้วนะอย่าผมมาเอง เออ ให้พนักงานมาเก็บที่ดีไม่ชอบ วันนี้ยังไง ให้ไปแล้วสองร้อย อะ อีกร้อยไงผมเมื่อวานนะ
พรุ่งนี้ถึงจะควบให้รอเงินอยู่ โทรศัพท์มารับด้วย
กดมาถาม มึงรับเลย มีปุ่มรับแล้วรับ มึงเอาสักทีนี้สักทีเดียวนะแต่กูมาอีกนะ เออ มาทวงหนี้ฮะ
ผู้ชายสามคนครับทุกผู้ชมครับแต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าเจ้าของ

คุณผู้ชมครับ ไปที่ร้านที่เกิดเหตุตามคลิป

เลยทิ้งภาระทั้งหมดไว้ให้เธอเหมือนกับเธอเนี่ยต้องมายอมรับ
สภาพชดใช้หนี้แทนดารุณี แล้วตลอดที่ผ่านมาสามเดือนเธอก็พยายาม
ทยอยผ่อนจ่ายนะฮะแต่ระยะหลังเศรษฐกิจมันไม่ดีจริงก็ขอเขา
ลดการผ่อนเหลือวันละหนึ่งร้อยบาทได้ไหมแต่แก๊งนี้ไม่ยอมนะเหมือนกับ
ต้องจ่ายวันละสามร้อยหรือสองร้อยอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะครับ พอไม่มีจ่ายก็
มาขู่ทำร้ายร่างกายคนในบ้านด้วย บางทีไม่มีเงินให้ยกถัง
แก๊สไปก็ มี นี่ฮะแล้วจะทำมาหากิน ยังไง ล่าสุดเธอต้องแยกออกจาก เป็น จังได เมื่อย พี่เลยอันติ
บ้านมานะฮะอยู่กับสามีไม่ได้เพราะไม่อยากให้ที่บ้านมีปัญหา
ด้วยเธอยืนยันว่าที่ผ่านมานะเคยไปแจ้งความแต่เจ้าหน้าที่
ไม่รับแจ้งความอันนี้เธออ้างนะเธออ้างว่าเคยไปแจ้งความแต่
เจ้าหน้าที่ไม่รับแจ้งความหลังจากนั้นแก๊งเงินกู้มันก็รุนแรง
ขึ้นเรื่อยแล้วยังอ้างอีกว่าไปเคลียร์กับตำรวจมาแล้วไม่กลัว
การแจ้งความ เธอก็เลยนำเรื่องเนี่ยมาร้องขอความเป็นธรรม
ผ่านสื่อมวลชน ตอนที่คุยกับผู้สื่อข่าวของเราอยู่นี่ฮะ อยู่ดีๆไอ้
แก๊งนี้โทรเข้ามาพอดี โทรเข้ามาพอดีนะ นี่เธอก็บอกว่าที่ผ่าน
มาเนี่ยแจ้งความมาแล้วนะนี่แล้วมันโทรเข้ามาเนี่ยเป็นยังไง

หนูข้อหาอะไรอีก หนูน่ะได้เงินอยู่วันนี้แต่ว่าไม่รู้จะได้
กี่บาทได้เท่าไหร่หนูก็จะโอนให้หนูบอกถ้าได้หนูจะปิดไปเลยหนู
ยิ่งไม่อยากให้พี่มาบ้านหนูหนูก็กลัวหนูก็

เขาไม่คืนไม่เท่าไหร่ด้วยเขาอยากตมเขาไปจับด้วยบอกให้ จับหนูข้อหาอะไรอีก อ้าว ทำไมรู้ก็ลองดูได้ ก็ลองดูได้นะเขาก็มีวิธีของเขานะให้แต่เขาหมายว่า เขาไม่มีวิธีแล้วที่ผมมาได้ไงแล้วเออ อ๋อ ค่ะ เขาก็ต้องมีวิธีของเขาเลยเนาะ จะมาจับหนูข้อหาอะไร
หนูไม่ได้ทำอะไรผิดได้หนูแค่กู้เงินพี่กู้หนูก็ส่งอยู่
มันอาจจะมีอย่างอื่นอีกก็ได้ใครจะไปรู้เนอะ ไม่มีไม่มีดูได้เลย
ประวัติหนูไม่มี เอาอารมณ์ประวัติมันไม่มีไงแต่มันอาจจะมีก็ได้
เราก็เลยถามเรื่องนี้ไปยังตำรวจนะครับ
พันตำรวจเอกจุมพลสุวนามนะครับท่านผู้กำกับการสพช่องเม็กนะครับ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ ท่านบอกว่าเพิ่งมารับตำแหน่งวันแรก
ท่านก็ไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เหมือนกันอย่างที่หญิงสาวคนนี้บอก
เคยมาแจ้งความแล้วตำรวจไม่รับแจ้งความเนี่ย
แต่จากการสอบถามพนักงานสอบสวนนะพนักงานสอบสวนวันที่หญิงสาวคนนี้มาแจ้งความเนี่ย
ที่อ้างว่าแจ้งความแล้วตำรวจไม่รับแจ้งพบว่าวันที่เกิดเหตุ
คุณรัตนามาพบพนักงานสอบสวน พร้อมกับคลิปวีดีโอ
ตำรวจเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนจึงเสนอต่อภูมิกับการในขณะนั้น
แล้วก็มีคำสั่งให้เร่งสืบสวนจับกลุ่มไปแล้ว ค่ะ
แต่เนื่องจากเรื่องนี้มันไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้า หลักฐานมันคือคลิป
ตำรวจก็เลยบอกให้คุณรัตนาเนี่ยบอกไปว่าถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนี้มาอีกเมื่อไหร่เนี่ย
รีบโทรแจ้งตำรวจเลยนะ จะได้รีบไปทันที อืม
จะได้เห็นเหตุการณ์ซึ่งน่าจะได้จับกลุ่ม แต่เวลาที่ผู้ชายกลุ่มนี้มา
คุณรัตนาก็ไม่ได้โทรมาแจ้งตำรวจนะฮะ
ส่วนประเด็นที่แก๊งนี้อ้างว่าเคลียร์กับตำรวจแล้วขอยืนยันว่าไม่จริงนะครับ
ตำรวจไม่เคยมีส่วนรู้เห็นกับกลุ่มแก๊งเงินกู้นอกระบบที่อ้างว่าเคลียร์แล้ว
พวกนี้ก็คงจะอ้างไปเรื่อย อ้างไปขู่เขา
แล้วเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับสพช่องเม็กสามารถจับกลุ่มในแม็กซ
ตอนที่มาที่ร้านพอดี จะมาทวงเงินพอดีก็เลยคุมตัวไปสอบสวน
แต่ปรากฏว่าสอบไปสอบมาไม่ใช่ชายในคลิปนะฮะไม่ได้อยู่ในคลิปที่คุณรัตนาเนี่ย

แต่เป็นแก๊งอีกแก๊งหนึ่งที่รัตนาก็ไปกู้เงินมาเหมือนกัน
คือตกลงแล้วเออเธอค้ำไว้เจ้าเดียวหรือว่าเธอกู้เองเนี่ย
ไล่ไปไล่มารัตนายอมรับว่าเป็นหนี้นอกระบบเองและเป็นทั้งหมดสี่เจ้า
นี่ฮะ ส่วนในแม็กซ์เนี่ยบอกว่า
ตัวในแม็กซ์เป็นคนปล่อยเงินกู้ให้นางรัตนาให้กู้ไปสามหมื่น
ตกลงกันว่าจะใช้คืนวันละพันห้าเป็นเวลายี่สิบสี่วัน
ซึ่งในแม็กซ์ก็จะได้ดอกเบี้ยเนี่ยได้กำไรเนี่ยประมาณ หกพัน บาท
นี่นะฮะ ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไล่สืบสวนสอบสวนต่อไป ค่ะ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินไปไหมข่มขู่คุกคามเขาตอนไปทวงเงินหรือเปล่า แต่คนเป็นหนี้ต้องใช้หนี้นะ คนเป็นหนี้ต้องใช้หนี้ครับ ใช่ค่ะ ค่ะ